คุณผู้ชมคะอีกเรื่องหนึ่งค่ะย้อนกลับไปวันที่สามสิบพฤศจิกายนก่อนนะ
มีหนุ่มนักศึกษาปริญญาโทคนหนึ่งเขากลับไปที่บ้าน
กลับไปถึงปุ๊บเอ้ยทำไมบ้านมันดูเหมือนถูกรื้อค้นกระจัดกระจาย เกลื่อนไปหมดเลย
เดินขึ้นไปชั้นสองจะเปิดประตูเข้าห้องนอนเอ้า
ประตูล็อกจากข้างใน เขามีกุญแจไงเป็นเจ้าของบ้าน อืม ครับ
ไขเข้าไปสิ่งที่เห็นคือโจรนอนหลับอยู่ในห้อง
แล้วทีนี้ข้างตัวมีมีดอิโต้วางอยู่
เขาก็พยายามจะย่องเข้าไปเพื่อที่จะเอามีดออกมาก่อน

ไม่ได้เปิดไฟบังเอิญโจรดันตื่นขึ้นมาพอดี
โอ้โหคราวนี้แหละค่ะสู้กันชุลมุนนานนับชั่วโมงเลยนะคะ
แล้วสุดท้ายโจรเนี่ยเสียชีวิต อืม
เรื่องนี้คนที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยก็คือเจ้าของบ้านนะคะ
นายทรงวุฒิปุณรัฐกุลอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นนักศึกษาปริญญาโทมหาวิทยาลัยเอกชนค่ะ
อย่างที่บอกว่าเขากลับบ้านไปเนี่ยเจอโจรนอนหลับอยู่ในบ้าน
หลังจากโจรเข้ามาขโมยของในบ้านเขา
บ้านเขาอยู่ในซอยงามวงวานสิบแปดนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่า เขาก็พยายามที่จะเข้าไปจับตัว

แต่โจรนั้นตื่นมาก็เลยต้องสู้กัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มของวันที่สามสิบพฤศจิกายนค่ะ
ทีนี้คุณพ่อของนายทรงวุฒิก็คือนายสหรัฐปุณรัฐกุลวัยห้าสิบหกปีเนี่ย
เล่าให้เราฟังเพราะว่าอะไรได้ยินเสียงเหตุการณ์ในโทรศัพท์ตลอดเลย
คือลูกเนี่ยกลับมาที่บ้าน พ่อเนี่ยอยู่จังหวัดสระบุรีไงพ่ออยู่ต่างจังหวัด ลูกกลับมาบ้านก็โทรมาหาพ่อบอกว่า พ่อบ้านอะ
คือพ่อได้ยินทุกเหตุการณ์เพราะลูกโทรไปให้พ่อฟังทุกอย่าง

ทีนี้อย่างที่บอกว่าจังหวะที่เข้าไปจะหยิบมีดและจับตัวโจร
โจรนั้นตื่นขึ้นมาพอดีแล้วก็สู้กัน
พ่อบอกโอ้โหพ่อได้ยินเสียงตอนสู้กันเลยตอนนั้นใจพ่อก็ไม่ดีแล้วอะ
เพราะว่าแบบโจรมีอาวุธพ่อก็ตะโกนออกมาจากโทรศัพท์เลยนะบอกว่า
เถอะหยุดเถอะแบบออกไปเถอะอะไรอย่างนี้บอกให้โจรยอมอะ
ก็ไม่ยอมค่ะโจรบอกว่าไม่ยอมตะโกนกลับมาด้วยนะ อืม
หลังจากนั้นคุณพ่อบอกได้ยินเสียงสองคนสู้กันตลอดเลย
นายทรงวุฒิเนี่ยเหวี่ยงโจรลงจากบันไดก็คือเขาอยู่ชั้นสองกันใช่ไหม
ก็สู้กันจากในห้องจนออกมานอกห้องเวียงโจรลงจากบันไดชั้น
กลิ้งลงมาชั้นหนึ่งโจรพยายามจะวิ่งหนีออกไปหน้าบ้าน
ก็กลับมาสู้กันใหม่ค่ะสู้กันอยู่นานนับชั่วโมง
จนกระทั่งนายทรงวุฒิเนี่ยเข้าไปล็อกคอโจรได้
แล้วก็พยายามกดตัวโจรให้นอนลงกับพื้น
จนสุดท้ายโจรก็แน่นิ่งไป

รีบขับรถออกจากสระบุรีมาหาลูกที่บ้านทันทีเลย

แล้วก็อย่างที่บอกมีอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งซึ่งลูกผมล็อกได้จับได้แล้วเนี่ย

เขาบอกว่าเขาเขาเหนื่อยเขาหิวน้ำ
ลูกผมก็เลยคลายคลายมือ
หาอาวุธมามาทำร้ายลูกผมอีกตอนเนี้ย ได้ยินเสียงโครมครามตอนอย่างที่เล่าให้ฟังคือได้ยินเสียงโครมค อืม
ซึ่งลูกผมว่ามันเขาเขาวิ่งเอ่อคนร้ายเนี่ยได้วิ่งไปหยิบไอ้มีดปอกผลไม้อะ มีดมีดปอกผลไม้อะซึ่งซึ่งมันไม่ได้มีด้านเอ่อด้านแหลมที่อยู่ด้านบนมันก็ ค่ะ
ผมก็เลยไม่เป็นอะไร มันเฉียดเฉียดด้านอีกข้างเป็นรอยถลอกอืม
อย่างเดียว เออ อืมค่ะ
ลูกผมก็เลยกดให้เขาอยู่กับที่อีกครั้งกดประจันหน้า
ยอมให้ให้นอนคว่ำเขาก็ไม่ยอมอย่างเดียว จนกระทั่งมันนิ่งไปครับ คือ
ฝ่ายก็บอกว่าก็ถ้าเขาไม่ทำแบบนี้โจรอาจจะฆ่าเขาก็ได้

อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่า
เพราะว่าตอนแรกเขาก็มีทีท่าว่าจะหนีแล้ว
แต่ว่าประตูล็อกก็เลยออกไปไม่ได้แล้วกลับมาสู้กันอีกคือถ้าล็อกคอแล้วเนี่ย
เห็นเขาเริ่มทุรนทุรายเหมือนหายใจไม่ออกก็น่าจะรู้แล้วหรือเปล่าว่าเออมันแน่นเกินไป
ตัวใหญ่แหละตัวใหญ่แหละโจรอาจจะสู้ไม่ได้แหละเพราะเขาตัวใหญ่ เออพ่อเล่าให้ฟังว่ากดแบบกด
พ่อก็บอกว่าอยากให้สังคมเข้าใจในประเด็นที่เกิดขึ้นหน่อย
เพราะว่าโจรอะตอนแรกก็โจรมีอีโต้อะ
อ่า ไม่รู้แหละว่าตอนสู้กันมันกระเด็นไปไหนหรืออย่างไรบ้าง
แต่มันก็ลูกก็ต้องป้องกันตัวถ้าลูกไม่ทำ
ลูกอาจจะตายก็ได้ ใช่ใช่แต่บางคนก็บอกว่า
ทำไมคุณไม่แจ้งความล่ะทำไมคุณถึงเอาตัวเข้าไปแบบ
เวลานั้นแจ้งความก็ไม่รู้ว่าจะทันไหมหรืออย่างไร
หรืออะไรยังไงอะเนาะส่วนหลังจากนั้นค่ะ
นายทรงวุฒิที่เป็นนักศึกษาปริญญาโทก็ไปหาตำรวจ
สพเมืองนทบุรีนะคะให้ปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็รับทราบข้อกล่าวหาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาด้วย
ตำรวจบอกว่าสอบสวนเจ้าของบ้านแล้วเพราะว่ามีการต่อสู้กัน
มีการใช้กระทะตีเพื่อป้องกันตัวด้วย
แต่ไม่สามารถทำอะไรคนร้ายได้
จากนั้นก็กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่พักใหญ่เลยค่ะ
จนกระทั่งเจ้าของบ้านใช้แขนล็อกตัวคนร้ายไว้จนแน่นิ่งไป
ซึ่งเบื้องต้นแพทย์ชนสูตรว่าคนร้ายเสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจนะคะ
ก็ต้องรอผลการผ่าพิสูจน์อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
พ่อก็บอกว่าขอให้สังคมเห็นใจลูกเขาด้วย
ถ้าเขาไม่ทำแบบนี้ลูกเขาอาจจะตายก็ได้
คือเรื่องนี้มันก็พูดยากอะนะคะอย่างแรกเลยคือเนี่ยคุณเข้าไปขโมยของในบ้านเขา
แต่ทีนี้ในจังหวะที่สู้กันในจังหวะที่ป้องกันตัว
ล็อกคอหรือกดตัวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
คือไม่มีใครอยู่ตรงนั้นนอกจากคนสองคน

อีกคนนึงไปให้ปากคำกับตำรวจแล้ว
เราที่เป็นคนที่ได้รับฟังข้อมูลมาเนี่ย เราทุกคนก็รับฟังมาพร้อมๆกับคุณผู้ชมเนี่ยนะ ครับ อืม
ก็ทำได้แค่เชื่อในกระบวนการยุติธรรม ใช่ครับ
ให้ตำรวจเขาเป็นคนตรวจสอบหาหลักฐานหาพยานไปดูพยานแวดล้อมต่างนานา
แล้วดูว่ามันเกินกว่าเหตุไหมมันจำเป็นหรือเปล่าหรืออะไรอย่างไร
ให้ทางนั้นเขาตัดสินกันแล้วกัน ถูกต้อง